คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวประเด็นร้อนกันหน่อยค่ะ

ใช่การเมืองคือการประชุมคอรมอลวันนี้
หลายคนจับตาว่าจะเป็นการประชุมคอรมอล
เต็มรูปแบบเต็มคณะครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคอรมอกว่าครึ่ง
จะมีการยื่นใบลาออกไปเป็นสว
ใช่นะครับเรื่องนี้ต้องถูกจับตามอง
แล้ววันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ตามสัมภาษณ์หลายคน

ผลเอกประวิทย์พลเอกอนุพงศ์
รองนายกวิศนุอีกหลายคน
แล้วก็คนที่มีรายชื่อออกมาก่อนหน้านี้เป็นสิบเลยนะ
ว่าจะออกจากตำแหน่งทั้งรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีช่วยนะครับ
แหมคุณแต่พอไปจ่อไมค์สัมภาษณ์เนี่ย

งำไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอบ่ายนี้ละกัน
อย่างนายกรัฐมนตรีเองเมื่อเช้าก็อารมณ์ดีนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีและคอสชนัดสุดท้าย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บอกสั้นนะบอกว่าเดี๋ยวรอฟังแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการตอนบ่ายละกัน
ว่าจะมีรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเนี่ยกี่คน ครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ยอมรับนะคะว่ามีรัฐมนตรีลาออกพอสมควร
แต่ก็ยังมีคณะรัฐมนตรีจำนวนเกินกว่าครึ่ง
ที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
การตอบคำถามเมื่อเช้าที่ผู้สิทธิ์ข่าว
ถามแต่ละท่านเกี่ยวกับเรื่องของการลาออกของคณะรัฐมนตรี ค่ะ
รองนายกวิศนุตอบยาวที่สุดแล้วก็อธิบายเยอะที่สุด

ครับ จะเป็นครมครั้งสุดท้ายของคนที่ลาออก
ว่าเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลนี้เลยค่ะ

ในในส่วนของกระทรวงที่รัฐมนตรีออกไปก็คือไม่ไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องตั้ง
ในช่วงเวลาอย่างนี้ก็ตั้งผู้รักษาการ

หรือใช้รองนายกไปรักษาการได้

ก็ข่าวท่านน้ำตรีศรียอดกุมารออกไปก็ไม่ได้ตั้งใคร
ก็มี มีรัฐมนตรีบ้างมีรองนายกบ้างไปรักษาการอยู่แล้ว
มีการถามนะครับว่าคนที่จะไปเป็นสวต้องลาออกเมื่อไหร่
หรือเวลาออกหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จเลยวันนี้หรือไม่
ก็รองนายกวิศนุบอกว่าไม่จำเป็น
เพียงแต่ขอให้ลาออกก่อนวันที่จะนำรายชื่อสวขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมเท่านั้นนะครับ
ท่านที่คลี่คลายปัญหาตัวเองเรียบร้อยแล้ว
อาจจะลาออกวันนี้มีผลในวันพรุ่งนี้
หรือบางคนเดี๋ยวไปคิดก่อนสักคืนนึง
ก็ลาออกพรุ่งนี้มีผลวันที่เก้าพฤษภาคม
ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ตอบคำถามเรื่องนี้ต่อสื่อมวลชนแบบดุเดือดเหมือนกัน

แต่คนที่มีรายชื่อในการลาออกถือเป็นคนที่ใกล้ชิดไง
ก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามท่านเดี๋ยวจะขาดรัฐมนตรีช่วยแล้วนะ

มีรายชื่อออกมาว่าจะลาออกไปเป็นสว.
พลเอกนุพงศ์ตอบว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะถือเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล
แต่ไปถามให้ถูกคนไหม

รัฐมนตรีช่วยผมก็มาประชุมคอรมอลด้วย
นายสุธีเดี๋ยวผมไปเรียกมาให้
ถามผมให้เกิดสวรรค์วิมารอะไรขึ้นมา
แหมถามเรื่องอื่นดีกว่า

แล้วก็ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วเราจะได้รัฐบาล

แล้วก็ตอบมาว่าถามเรื่องอะไรอีกไหม

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็มีรายชื่ออยู่ในสิบ สิบนั้นเหมือนกัน
ตอบคำถามว่าจะลาออกไปดำรงตำแหน่งสวหรือไม่

ชื่อมันก็ออกมาสักประมาณเกือบยี่สิบคน ใช่ครับ
ทีนี้ก็บอกว่ามันจะส่งผลอะไรไหม
แต่ว่าก็มีรายชื่อที่แน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่ลาออก

ใช่ค่ะซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ท่านก็ยืนยันบอกว่าคือผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะลาออกไปเป็นสวแน่นอน
เพราะว่าผมยังต้องรับผิดชอบภารกิจการประชุมอาเซียนให้เสร็จสิ้น
คือการประชุมนี้เป็นภารกิจสำคัญ
จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
แล้วประเทศไทยคุณผู้ชมเป็นเจ้าภาพแล้วก็ประธานอาเซียน
ซึ่งทางฝ่ายกฎหมายเขาก็มีวิธีที่จะทำให้มันไม่ขาดคุณสมบัติ
ทีนี้นายดอนประมัติวินัยเขาก็เลยบอกว่า
คือผมขอรับผิดชอบภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้นก่อน
คือต้องเตรียมการตั้งแต่กลางเดือนนี้
ถูกต้องส่วนอนาคตเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน

ส่วนทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
นี่นักข่าวก็ไปถามเหมือนกันนะคะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ยืนยันนะบอกว่า
ได้ดำเนินการตามกระบวนการสัญหาสวตามกฎหมายทุกขั้นตอนแล้ว
ข่าวถามว่ารายชื่อของสวออกมาเตรียมพร้อม
ที่จะนำไปทูลกล้าวแล้วใช่ไหมครบหมดทุกคนแล้วใช่ไหม
ผลเอกประวิทย์ก็บอกว่าสัญหาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะแต่ทีนี้นักข่าวก็ถามไปอีกบอกว่า

เพราะถ้าท่านเป็นผู้พิจารณาเองท่านจะเห็นหน้าตาสวไหม
ว่ามีคอรมอเป็นรายชื่ออยู่ในนั้นด้วยหรือไม่
แต่ว่ารอบนี้พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่คือสิทธิ์ขาดนะ
คืออยู่ที่พลเอกประยุทธ์ เป็นผู้พิจารณาโดยตรง แล้ว
ข่าวพยายามซักแหละว่าหน้าตาสวเนี่ยมีครมไหมพลเอกประวิตรตอบสั้นๆ ไม่รู้ หลายคนก็สงสัยเอ๊ะท่านไม่รู้ได้ไงเพราะรายชื่อต้อง
อยู่ในมือท่านอยู่แล้วท่านต้องเห็นนะฮะ